มาดูเรื่องราวนี้ดีกว่าเรื่องหล่อนถูกไหมคุณ
ใช่แล้วไปดูเรื่องราวชวนหล่อนขนหัวลุกในคืนวันพระหน่อย
จริงวันนี้ก็เป็นวันพระแต่ไม่ได้เกิดขึ้นคืนนี้นะ
คืออย่างนี้มันมีเงาปริศนาโผล่ขึ้นมา
ลักษณะคล้ายรูปของไอ้ไข่
ทีนี้เฮ้ยลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ไอ้ไข่มายืนพนมมืออยู่แบบนี้ได้ไง
ยิ่งในกล้องอะยิ่งชัด

ชัดเลย สาธุในกล้องยิ่งชัดมากเลย
เหมือนไหมคุณ โอ้โหเขาถามว่าชัดไหม
ชัดไหม โอ้ชัดเต็มคาราเบล
เหมือนไอ้ไข่ยืนพนมมือหันหน้าเข้าหาศาลแบบนี้ไหม

ใช่ไหมคะเจ้าของคลิปต้องชวนเพื่อนมาดูถ่ายคลิปเอาไว้เลือกมุม
แล้วก็ดูดีชัดเลยว่า
ได้เวลาวิ่งหนีแล้ว

จะอยู่ก็อยู่แต่ฉันไม่อยู่หรอกจ้า
คือหลายคนเห็นเหมือนกัน
แต่ว่าแล้วนี่คือคืนวันพระ
เป็นวันพระแรมสิบสี่ค่ำเดือนหนึ่ง
ก็คือช่วงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมานี่แหละ

เสาไหมเป็นเรื่องของเสาไหม
เงาที่เห็นนี่คือเงาของของ
ต้นไม้ข้างศาลพระภูมิค่ะ

ต้นไม้อะไรมันจะเหมือนไอ้ไข่ขนาดนี้
ต้นไม้ค่ะเงาต้นไม้

คือคนที่เข้ามาดูคลิปนี้
คิดเห็นไปในทางเดียวกันเลยว่าไอ้ไข่แน่นอน

พยายามที่จะถามใหญ่เลยนะ

เออเจ้าของคลิปก็ไม่ได้ตอบ
แต่บอกว่าไปจุดทูปที่บ้านเอา

ทีนี้เจ้าของคลิปเขาก็เลยทำการจุดทูปเสียงทายนะคะ
ว่าดูสิว่าหลังจากที่เขาเห็นแล้ว

ผลปรากฏเป็นยังไง

อะเป็นแบบนี้ค่ะ

รีบล่ะ ก็เรารีบถามเรารีบตอบมา เรารีบถ่ายมาไอ้สองตัวบนก็ไม่ซัดอะ เอาอย่างนี้เราไม่ต้องอ่าน
แล้วแต่ค่อยลุ้นทูบไปด้วยกัน เอาไหม เออสักชั่วโมงหนึ่งเนาะ จะบ้าแล้วรออะไรขนาดนั้น นานไปเนาะเอาเป็นว่าดูพอหอมปากหอมคอก็พอ
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
พุธนี้พรุ่งนี้อะไรไม่ต้อง
วันนี้นี่แหละรวยวันนี้
เออเอาดูแค่นี้ก็พอแล้ว